บางทีวิถีชีวิตที่คุ้นชินเนี่ย
ก็อาจจะนำไปสู่ความสูญเสียได้

ก็เอากระบะที่เขาไว้ใช้ผสมปูน
ใช้แทนเรือพายกันลงไปในสระบัว
จะไปเก็บบัวจะไปงมหอย
แต่อาจจะพลาดหรืออะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยค่ะกระบะเนี่ยมันคว่ำ
จมน้ำตาพยายามช่วย
และสุดท้ายเสียชีวิตด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
เนี่ยค่ะเขาก็จำลองเหตุการณ์ให้ดูนะคะ

ตากับหลานก็นั่งในกระบะที่ใช้ผสมปูน
เมื่อวานประมาณบ่ายสองโมงนะคะ

กับน้องคอนโดหลานชายอายุแปดขวบนะคะ
ก็ นั่งอยู่ในกระบะปูนแบบนี้ค่ะ
แล้วก็พายไปเพื่อที่จะไปงมหอยเด็ดดอกบัว

ที่บ้านหนองขวางตำบลพรสำรานที่บุรีรำค่ะนะคะ
คุณบุญรอดซึ่งเป็นยายอะนะคะ
ก็เล่าบอกว่าสองตาหลาน

เธอยังเห็นหลานเนี่ยโบกมือให้

เพราะว่าเขาก็เคยนั่งนั่งกระบะปูนในสระบัวแบบนี้

ไม่ใช่ครั้งแรกเขาก็คุ้นชินกันอยู่แล้ว
เธอก็ยังเออดูมีความสุขดีนะ
เก็บหอยเก็บบัวนะคะ
แต่ว่าเอ๊ะสักพักนึงเหมือนกับหา

พอดูไปก็ไม่เห็นใครแล้วค่ะทั้งตาทั้งหลาน

ถึงพบว่ากลายเป็นศพแล้วทั้งคู่
คุณยายบุญรอดเนี่ยคิดว่ากระบะน่าจะคว่ำ
แล้วตาก็พยายามจะช่วยแต่ว่าแรงของตาคงไม่พอ
ก็เลยจมน้ำเสียชีวิตด้วยกันทั้งคู่นี่แหละ

วันนี้ญาติญาติก็จัดงานศพให้กับสองตาหลานนะคะ
ตั้งสวดพระอภิษฐรรมคู่กันที่บ้าน

คุณยายบอกว่าเสียใจจริงไม่คิดว่าจะสูญเสียแบบนี้
คอนโดเนี่ยคือสงกรานพ่อแม่ที่ทำงานกรุงเทพ

พร้อมหน้าพ่อแม่ลูกอยู่แล้วเชียว
แต่ว่าหลานเนี่ยมาจากไปซะก่อนค่ะ ก็เก็บไว้เขาว่าเขาเขาก็สิไปเที่ยวกับพ่อกับแม่เขา คือน้องก็คือมีอาการดีใจใช่ไหม
ก็ว่าเห็นเห็นส่วนกันลงงมหอย เขาก็อยากลงงมหอยนะ

กะละมังความกะละมังปูนมันหนักนะ

คุณแพรวนภาก็ยังรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้นะคะ
สระอันนี้เนี่ยลึกสามเมตรแล้วช่วงนี้น้ำลดเหลือสองเมตร
แต่ก็ยังเกิดเรื่องเศร้าแบบนี้ค่ะ